ท่านผู้ชมครับมีสองสามีภรรยาชาวจังหวัดบุรีลำนะฮะ
เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนครับเพราะว่าถูกจำคุกนะ
ระหว่างการพิจารณาคดีต่างในคดีรักทรัพย์ที่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ย
แปดเดือนด้วยกันอืมสุดท้ายแล้วสารพิพากษายกฟ้องนะฮะ
สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเพื่อนบ้านแจ้งตำรวจให้มาจับ
ในข้อหารักทรัพย์ไปลักควายของเขานี่นะครับ
เพราะว่าสองคนนี้มีอาชีพก็คือค้าวัวค้าควาย
แถวอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าในฮ้อยนี่นะ ฮะ ค่ะ
สองสามีภรรยาคู่นี้อยู่ที่ตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนะครับ
นายบุญเลี้ยงมงคลกูลอายุหกสิบเจ็ดปีกับนางสมมาตร
คามวาศีอายุสี่สิบห้าปีนะครับมีอาชีพเป็นในฮ้อยซื้อขายวัวควาย
ที่นำมาให้สื่อมวลชนดูเพื่อร้องขอความเป็นธรรมไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เป็นเอกสารหลักฐานที่สารยกฟ้องทั้งคู่ในคดีรักทรัพย์
นะฮะถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วสองห้าหกสอง
นายบุญเลี้ยงบอกว่าตัวเขากับภรรยามีอาชีพ
ซื้อขายวัวควายทำมานานสามสิบกว่าปีมีลูกสองคน
ลูกทำงานอยู่ต่างจังหวัด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือเดือนเมษายนปีหกสอง
ตอนนั้นนายบุญเลี้ยงกับนางสมมาตรภรรยานะ
ขับรถกระบะไปบรรทุกควายที่ซื้อเอาไว้ที่ตำบลสวายจีก
ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง หลังจากนั้น มีตำรวจสพชำนิเอาหมายจับมาแสดง
แล้วก็จับตัวนายบุญเลี้ยงกับภรรยาไป
โดยบอกว่ามีชาวบ้านไปแจ้งความว่านายบุญเลี้ยงกับนางสมมาตร
ไปขโมยควายของเขาที่ผูกไว้กลางทุ่งสามตัว
แต่ว่าสองสามีภรรยาเขายืนยันว่าเขาให้การปฏิเสธ
แต่ตำรวจบอกว่ามีพยานบุคคลเจ็ดปากนะที่ยืนยันว่าสองสามีภรรยานี่แหละคือขโมย
แล้วเห็นนายบุญเลี้ยงกับภรรยาเนี่ยไปเอาควายเข้ามา
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจ ปฏิเสธการให้ปากคำในชั้นสอบสวน
เพื่อจะไปต่อสู้คดีในชั้นศาล
สุดท้ายแล้วนะครับตำรวจก็ส่งฟ้องนะตามขั้นตอนแล้วเรื่องก็ไปถึงศาลจังหวัดนางรอง
ทีนี้ในชั้นศาลเนี่ยมีการคัดค้านการประกันตัว
ไม่รู้ว่าใครคัดค้านเอาเป็นว่านายบุญเลี้ยงกับนางสมมาตรเนี่ยบอกว่า
เขาถูกคัดค้านการประกันตัวด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นบุคคลอันตราย
ก็เลยถูกส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำนางรองทันทีในเวลาของการพิจารณาคดีนะครับ
เวลาเนี่ยผ่านมานะครับ หลายเดือนไม่มีโอกาสที่ไปเจอทนายไม่มีโอกาสเจออะไรใครเลย
ไม่รู้จะสู้คดียังไงจนกระทั่งภรรยาของเขาเนี่ยมีเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาพ้นโทษ
เขาได้ออกมาแล้วเขาก็รู้เรื่องเพราะว่าได้คุยกันตอนอยู่ในเรือนจำเขาก็เลยติดต่อหาทนายความแล้วก็ช่วยต่อสู้คดี
จนกระทั่งเดือนธันวาคมปีหกสองสารมีคำสั่งยกฟ้องสามีภรรยาคู่นี้นะฮะ
คดีรักทรัพย์ที่ถูกฟ้องเนี่ยสารยกฟ้องนะครับแล้วก็ให้กลับบ้านได้ออกจากเรือนจำหลังจากต้องอยู่ในเรือนจำนานแปดเดือน
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาสองห้าหกสามมีเอกสารจากศาลจังหวัดนางรองยืนยันมาอีกครั้งหนึ่ง
ว่านายบุญเลี้ยงกับนางสมมาตรภรรยาเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมว่าอย่างเนี้ย ใครจะรับผิดชอบชีวิตเขาที่ต้องติดคุกกันมาแปดเดือน
ก็อยู่อย่างนั้นแหละอยู่แบบว่านั่งอมทุกข์บางทีเจอเมียก็ เราตอนนี้แล้วเราก็ไม่มี พยานรู้เห็นอะไร ก็ไม่เอาพยานไม่มีพยานช่วย
แต่ทางเขาเนี่ยพยานเขาจึงเจ็ดแปดปาก
พยานเขาบอกว่าเห็นเรา เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเห็นแต่แค่ควายอยู่กลางทุ่งนาสามตัวโดยไม่เห็นพวกผม
ให้การไปไปอย่างนั้นทุกคนทุกคนทั้งสามคน
ไปดูหมอดูว่าว่า หมอหมอดูแล้วเขาจะบอกลักษณะว่าแบบคนลักษณะนี้ผู้หญิงกับผู้ชาย
รถอะไรคันสีขาวอะไรทำนองนี้แหละค่ะ ก็เลยไปแจ้ง

เขาก็เลยสงว่าเราเลยเขาก็โจทย์ว่าเราเลย

เขาเชื่อหมอดู เขาแต่เขาไม่ได้ให้การชั้นศาลหรือว่าให้การกับตำรวจอะไร
แต่เขาพูดรอบนอกเนี่ยเขาก็คิดว่าเราทำจริงค่ะ
ทั้งที่เราก็รู้อยู่ในใจตัวเองว่าเราไม่ได้ทำ
ก็ขนาดสารตัดสินว่ายกฟ้องใช่ไหมคะ
แต่ประชาชนชาวบ้านเขาไม่เข้าใจว่าเราทำหรือไม่ทำ
เขาตีตราว่าเราคือเป็นโจร
ทั้งทั้งที่ว่าเขาไม่เข้าใจว่าสารยกฟ้องแล้วเนี่ย
คือเราหมดหมดความผิดแล้วนะ
นี่ฮะคือสองสามีภรรยาเนี่ยเขาบอกว่า

เขาบอกว่าเขาไปถามหมอดูมาว่าใครเป็นขโมย
ก็เนี่ยสองคนนี้รูปร่างลักษณะแบบนี้

แล้วหมอดูคือบอกรูปภัณฑ์สันธาร
ว่าหน้าตาแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
แต่ตำรวจเนี่ยบอกว่าสอบปากคำพยานเจ็ดปาก
เขายืนยันว่าคือสองคนนี้ก็เลยมาจับเนี่ยนะฮะ
เราก็เลยลองไปถามคนที่เป็น เจ้าทุกข์ที่เคยแจ้งความเอาไว้นะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลเมืองยางอำเภอชำนินะ

เจอกับลูกชายนะลูกชายของเจ้าของควาย
เล่าว่าตอนนั้นควายหายไปสามตัว
ครอบครัวเลยไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายเพราะอยากได้ควายคืน
แต่ไม่มีหลักฐานว่าใครขโมยไปเพราะมันผูกไว้

ก็เลยไปหาหมอดูตามความเชื่อในพื้นที่
หมอดูบอกว่ายังไงก็จะไม่ได้ควายคืนหรอกนะ
แต่คนที่เอาไปเนี่ยรูปร่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ล้งก็บอกตำรวจไปแบบเนี้ยที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้แล้วสุดท้ายก็สองคนนี้ก็ถูกจับไป
แล้วแปดเดือนศาลก็ยกฟ้องอะไรอย่างนี้

หมอดูก็ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไป
ติดตามหาอย่างไรก็คงไม่เจอหรอกเพราะว่าหายไปแล้ว
ก็คงไม่เจอหรอกเพราะว่าหายไปแล้ว เขาได้บอกรูปภัณฑ์สัณฐานคนร้ายที่เอาไปไหมครับ?
นี่ผมไม่ได้สังเกตผมไม่ได้ถามป้าดูนะแต่ผมไม่ได้ ถามป้าดูหรอกครับ
เลยมันหายไปงั้นผมก็เลยติดให้แกดูทางหมอดูด้วย
ผมก็ติดตามหาแต่งัวอย่างเงี้ยนะ เลยประสานกันว่าอย่างนั้นอย่างนู้นเราติดตามยังไงก็ดู
ทีนี้เราก็เลยถามตำรวจด้วยกันแล้วกัน

แต่ว่าได้ถามพนักงานสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
พนักงานสอบสวนบอกว่าก็ดำเนินการไปตามข้อกฎหมาย
มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความยืนยันตัวบุคคลเอาไว้
สอบพยานพยานก็ยืนยันตัวบุคคล

ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับศาลว่าท่านจะพิจารณาว่าอย่างไร
สุดท้ายแล้วท่านก็พิพากษายกฟ้องมา
ก็ยังไงลองไปที่ขั้นตอนของกระทรวงยุติธรรมดูนะฮะ

เพื่อจะช่วยเหลือด้านคดีความที่ต้องถูกจำคุกไปแปดเดือนได้